ไปดูเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึง
ในจังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะ
นี่อ่านไปคร่าวมีความแบบคล้ายหนังเรื่องร่างทรงอยู่เหมือนกันนะ

เล่าเรื่องให้ฟังก่อนคือผู้หญิงคนนี้นะคะ

หลังจากตัดต้นโพหน้าบ้านเธอมีอาการแบบนี้มาตลอดเลยค่ะ
อาการเหมือนผีเข้าคือหนาวสั่นสะท้านไปทั่วร่าง
แล้วก็ตาเหลือกหายใจรวยรินเหมือนจะไม่หายใจ

ใช่แล้วจะเป็นแบบนี้ทุกวันหลังหกโมงเย็นเป็นต้นไป

ชื่อว่าสำเนียงขาวเงินอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ

แดดร่มลมตกหลังหกโมงเย็นเมื่อไหร่อาการมาเลยค่ะ

เราได้คุยกับน้องปิ่นลูกสาวนะคะบอกว่าแม่มีอาการแบบนี้มานานแล้ว
แล้วก็ไปหนักขึ้นหลังจากตัดต้นโพที่อยู่หน้าบ้าน
พอตัดปุ๊บเนี่ยโอ้โหอาการแม่หนักเลยนอนตาเหลือกหายใจรวยรินทุกวันเลย
ญาติบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วหมอปลามาช่วยทีได้ไหม

คุณยายแกร่งคือแม่ของแม่นะคะแม่นางสำเนียงนี่แหละนะยายแกร่งเพิ่งเสียไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วแล้วก่อนตายอาการคล้ายกับแม่เธอเลยคือเหมือนคนถูกผีเข้ากระวนกระวายตาเหลือกแล้วก็หมดลมหายใจ
พอยายตายปุ๊บแม่ก็เป็นอาการแบบนั้นต่อขึ้นมาทันทีเลย แดดร่มลมตกอาการมาทันที ครับ
ญาติญาติไปหาหมอดูหมอดูทักบอกว่าก็เนี่ยเป็นเพราะไปตัดต้นโพ
ดวงวิญญาณที่สิงสถิตในต้นโพก็เลยโกรธจะเอาชีวิตคนในบ้านให้หมดทุกคน
ญาติก็ไม่รู้จะทำยังไงพาไปหาพระให้พระอาบน้ำมนต์ให้
อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะเลยบอกว่าตอนนี้ความหวังเดียวคือหมอปลาแล้วล่ะ
อยากให้มาช่วยหน่อยตอนนี้ทุกคนเนี่ยต้องประกบนางสำเนียงดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นทีนี้หมอปลาบอกว่าเห็นคลิปแล้ว
เห็นคลิปคลิปนี้ที่เราได้เห็นกันหน้าจอนี้แล้วหมอปลาบอกอุ้ย
ต้องช่วยเหลือเป็นการด่วนเลยนะครับหมอปลาเชื่อว่านางสำเนียงเนี่ย
มีพลังงานบางอย่างแฝงเข้าตัวอยู่แต่ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นพลังงานของวิญญาณอะไร
อืมเพราะอาการที่เป็นคือคล้ายคนถูกผีเข้าหรือถูกคุณสัย
เพราะว่าเวลาคนที่มีอาการแบบนี้จะไม่รู้สึกตัวแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
นี่เป็นเคสที่ต้องช่วยโดยด่วนและหมอปลาบอกว่าพรุ่งนี้จะลงพื้นที่ไปทันทีเลย
เพราะถ้ายิ่งปล่อยเวลาไปยิ่งส่งผลต่อความปลอดภัยในชีวิตของนางสำเนียง
แต่หมอปลาฝากทิ้งท้ายไว้นะคะว่าการเชื่อดวงเชื่อหมอดูเนี่ย
มันเชื่อได้แหละไม่ไม่ห้ามกันแต่เผื่อใจกลับมาวิเคราะห์เรื่องของข้อเท็จจริงและความเป็นจริงด้วย
ซึ่งร่างทรงบอกว่าเขาจะเอาทางครอบครัว ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างที่ร่างทรงพูด
มันก็น่าสงสารและน่าเห็นใจครอบครัวเนี้ยพรุ่งนี้ครับ
ผมจะเดินทางลงพื้นที่ช่วงค่ำเพื่อไปพิสูจน์ว่ามันเกิดจากวิทยาศาสตร์หรือสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
เคสนี้ ผมจะต้องปรึกษา กับครอบครัว พี่น้องตรงนั้นทุกคน
ว่าถ้าเกิดทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการก็ได้
เคสเราช่วยเหลือคนเนี่ยอาจมีการสูญเสีย
เคสเราช่วยเหลือคนเนี่ยทำให้เขาหายก็ภาวนานะฮะ
นี่ค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งพี่ติไปตินะ
นักข่าวสายความเชื่อลึกลับสิ่งอะไรต่างนานาพี่ติเขาไม่ยั่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวส่งพี่ติไปดูด้วย อ๋อเราเรามีตั้งนักข่าวสายนี้ให้เขาแล้วใช่ไหม